คุณผู้ชมครับมาตามกันต่อเรื่องของน้องสตาร์ครับ
เด็กชายวัยสองขวบที่ถูกคนร้ายอุ้มไปทำร้ายร่างกาย
ทุบตีเอาไฟจี้โอ้โหเป็นแผลตามตัว
แต่แม่บอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะ
น้องเคยเจอคนร้ายเนี่ยอุ้มไปทำร้ายร่างกายแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าล่าสุดเกิดขึ้นอีกครับ
แล้วตอนนี้น้องยังหวาดภาวะอยู่เลยยังร้องไห้ยังหวาดกลัวอยู่เลยครับ
ล่าสุดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
น้องนอนอยู่ในบ้านนะฮะถูกคนร้ายอุ้มไป
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งชุมชนขาวแดงตะบนขาวแดงอำเภอสิงหานครที่สงขรา
แล้วไปเจอตอนยืนอยู่ริมทะเลห่างออกจากบ้านหนึ่งกิโลตอนตีห้า
ตอนที่ไปเจอเนื้อตัวเต็มไปด้วยโครนร่องรอยการทุบตีเป็นแนวไปหมดเลย
ใบหน้ามีรอยฟกช้ำมีแผลถูกไฟจี้ด้วยครับ
คุณแม่ของน้องชื่อว่าคุณสมจิตบอกว่านี่มันครั้งที่สองแล้วนะที่ลูกชายถูกอุ้มไปทำร้ายร่างกายแบบนี้
ครั้งแรกคือ ยี่สิบหก มีนาคม แม่อ้างแบบนี้นะครับเป็นคำพูดของคุณแม่บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในสิทธิ์
สิทธิ์เนี่ยเป็นคนในชุมชนเดียวกันเคยอุ้มลูกไปแล้วเอาไม้มาตี
ครั้งนั้นเธอไปแจ้งความแล้วแต่ในสิทธิ์เนี่ยก็ไม่ได้มีการถูกดำเนินคดี
แล้วเชื่อว่าเหตุการณ์นี้แหมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นคนก่อเหตุคนเดิมหรือเปล่า
ใช่แต่บอกบาดแผลมันคล้ายกัน
มันคล้ายกันนะฮะเพราะว่าคุณแม่บอกว่าในสิทธิ์เนี่ยเขามีเรื่องของยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็เลยยังไม่มั่นใจว่าเป็นในสิทธิ์หรือเปล่านะครับ
คือจากเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เดี๋ยวจะมีภาพให้ดูตีห้าห้าสิบสองนาทีครับ
นี่คุณผู้ชมดูภาพนี้น้องสตาร์ นี่เดินเห็นไหมเดินเดินอยู่ออกมานุ่นลูกศรสีเขียวๆเนี่ย
เดินออกมาจากป่า ถ้าดูภาพแล้วเนี่ยมุมนี้แหละคุณผู้ชมมันเหมือนมีคนอยู่ใกล้ๆกับน้องเหมือนกันนะ
เดินออกมาเหมือนกัน จะเห็นว่ามีผู้ชายเสื้อดำที่เดินข้ามถนนนั่นน่ะ นะฮะ
แล้วก็มีชายที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วเนี่ยก็วนกลับมาหาชายเสื้อดำเนี่ย
ก่อนจะข้ามไปหาน้องสตาร์อีกทีหนึ่ง
ดูลูกศรสีน้ำเงินเห็นไหมที่ยืนอยู่อะลูกศรสีเหลืองมาแล้วอะวนรถกลับไปแล้ว นะครับ
ต่อมาไล่กล้องต่อไปดูตามเส้นทางนี้
มีผู้ต้องสงสัยเป็นผู้ชายหนึ่งรายใส่เสื้อสีขาวกางเกงนอนสวมรองเท้า
แต่เดินเดินหยุดหยุดนี่เดินเดินหยุดหยุดอันนี้คืนของวันที่แปดตอนตีสามครึ่ง นะครับ
แล้วมีวงจรปิดอีกมุมเพิ่งได้มาสดร้อนวันนี้เลยนะฮะ
เห็นภาพอีกภาพหนึ่งนี่นี่ตีห้าสามสิบสี่นาทีเห็นผู้ต้องสงสัยขี่รถจักรยานยนต์เข้าไป
ในสวนสาธารณะ ริมหาด นะครับแล้วบริเวณด้านหน้าคนขี่เหมือนประคองอะไรบางอย่าง
ใช่น้องหรือเปล่าครับนะฮะจากนั้นคนขี่รถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเข้าไปในสวนนะใช่ไหมฮะ
ดับไฟหน้ารถเหมือนกับว่าปล่อยสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่อยู่หน้ารถลงไป
ถ้าเกิดเราซูมดูเอ๊มันมีเงาตะคุ่มตะคุ่มเหมือนเป็นคนเหมือนกันนะ
นะฮะเขาก่อนจะกลับหัวรถแล้วก็ขี่รถออกไปซึ่งเวลาตรงนี้
ห่างจากเวลาที่คนไปพบน้องประมาณสิบนาทีพี่มิว
นะฮะเราไม่เห็นชัดว่าไอ้เงาตะคุ่มตะคุ่มเนี่ยเป็นใครบ้างนะ
นะครับแต่เป็นหลักฐานเพิ่งได้มาสดสดร้อน
วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บริเวณหาดจันทร์สว่าง
ห่างจากจุดที่เจอน้องเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบเมตร
ไปเจอนี่ทางมะพร้าวใบมะพร้าว
แต่ที่มันแปลกคือมันมีร่องรอยถูกไฟไหม้
แล้วใกล้กันมีรอยเท้าของเด็กกับผู้ใหญ่
เดินย่ำไปย่ำมาย่ำไปย่ำมาเห็นไหมฮะ

คุณผู้ชมที่เราบอกว่าแผลที่น้องมีลักษณะคือถูกไฟจี้ด้วย
มีการถูกตีด้วยมันเชื่อมโยงกันอย่างไร
บริเวณริมหาดนะฮะถัดไปไปพบหลุมบุบลงไป
สักสิบห้าถึงยี่สิบเซนกว้างสักยี่สิบห้าถึงสามสิบเซน
ว่าจุดนี้เป็นจุดที่น้องโดนเอามานอน

แต่ว่าอย่างไรเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบ

ล่าสุดมีรายงานนะครับว่าในทางการสืบสวนสอบสวน
แต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไป
แต่ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยเข้าข่ายหนึ่งราย
จากบาดแผลที่พบบนร่างของน้องสตาร์เนี่ย
ทีมข่าวไปคุยกับคุณหมอคนหนึ่งคุณผู้ชม
คุณหมอในแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีครับ
หรือว่าคุณหมอหมูบอกว่าบาดแผลที่เห็นที่หน้านี่นะ
ส่วนใหญ่เกิดจากวัตถุที่มีความร้อนสูงมาก
กระทบกับผิวหนัง นะฮะลักษณะวงกลมวงรี
แล้วก็ทางมะพร้าวใบมะพร้าวที่เจอเมื่อกี้
ที่เราให้ดูเนี่ยมันมีรอยไหม้มันเชื่อมโยงกันอย่างไร
อดคล้องกับแผลของน้องสตาร์หรือเปล่า
ส่วนแผลที่หลังเนี่ยก็ถูกวัตถุที่มันเป็นชนิดแข็งไม่มีคม
ตีลงไปซ้ำซ้ำตีซ้ำซ้ำส่วนแผลที่ถลอกเนี่ย
ไม่สามารถบอกได้ว่าถูกอะไรกระแทกนะฮะ

รูปร่างของบาดแผลมีลักษณะกลมและรีคล้ายกัน
ซึ่งคาดว่าบาดแผลทั้งหมดน่าจะเกิดจากวัตถุที่มีความร้อนสูง
มากระทำในลักษณะจี้ลงบนผิวหนัง
โดยหัวของวัตถุดังกล่าวน่าจะมีลักษณะปลายมน
ซึ่งอาจจะเป็นก้านมะพร้าวที่ถูกเผาไหม้จนร้อน
ตามที่ได้มีการตั้งข้อสังเกตกันในสื่อสังคมออนไลน์
หรืออาจเป็นบุหรี่ที่จุดไฟหรือวัตถุอื่นที่มีลักษณะ
ใกล้เคียงกันก็เป็นไปได้นะครับสำหรับบาดแผลบริเวณ
หลังนั้นส่วนใหญ่จะมีลักษณะเป็นบาดแผลฟกช้ำ
เป็นทางยาวจำนวนหลายบาดแผลซ้อนกันนะครับ
ซึ่งบาดแผลดังกล่าวพอจะบอกได้ว่า
น่าจะเกิดจากของแข็งไม่มีคมลักษณะเป็นท่อน
โดยกรณีดังกล่าวน่าจะเกิดจากวัตถุชนิดเดียวกันกระทำซ้ำๆ
ซึ่งขนาดของอาวุธมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางมากพอสมควรนะครับ
สำหรับบาดแผลบริเวณกลางหลังส่วนล่าง
มีลักษณะเป็นบาดแผลถลอกร่วมกับบาดแผลฟกช้ำ
ซึ่งอาจเกิดจากวัตถุมากระแทกหรือล้มใส่วัตถุ
โดยไม่สามารถบอกลักษณะวัตถุที่มากระทำได้ชัดเจนครับ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากทางเพจ Facebook
ไทยรัฐนิวส์โชว์บอกต้องจับให้ได้นะ ต้องจับคนร้ายคนก่อเหตุให้ได้นะ ใช่ค่ะ ทำร้ายได้ยังไงกับเด็กตัวเล็กนิดเดียว ทีนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรนักข่าวของเราไปคุยกับแม่เด็กนะคะ ครับอืมสงสารน้องอะ อืม น้องผิดอะไร
น้องสตาร์ก็ยังหวาดระแวงยังร้องไห้ยังเจ็บแผลอยู่เลยน่าสงสารมากคุณผู้ชม
แม่ก็เปิดใจกับคุณเลิฟระวีการนักข่าวของเราอะค่ะ
แม่บอกว่ามันมีกระแสตีกลับ มองในแง่ลบ ว่าแม่ทำเองหรือเปล่า อ่า อ๋อ
มันมีกระแสแบบนี้คุณผู้ชมว่าแม่ทำร้ายลูกหรือเปล่าแม่เป็นคนทำเองหรือเปล่า
ถ้ามีคนอื่นมาทำร้ายมันต้องจับได้แล้วสิ แม่บอกแม่เสียใจมากเลยอะ
อยากให้สังคมเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ด้วยนะ แม่ที่ไหนจะทำร้ายลูกได้ขนาดนี้
แม่คือยกมือไหว้สาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะบอกถ้าแม่ทำลูก ขอให้แม่ตายภายในสามวันเจ็ดวันเลย เอางี้เลยนะ
แม่พูดแบบนี้เลยคุณผู้ชม แต่ถ้าไม่ใช่แม่ ขอให้จับคนร้ายให้ได้ภายในสามวันเจ็ดวันเหมือนกัน
แม่เล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มแบบนี้ค่ะคือสี่เดือนก่อนนะคะตอนไปอยู่บ้านเช่าก็คือวันที่ยี่สิบหกมีนาคม
เห็นกับตาเลยค่ะนายสิทธิ์หรือนายดูสิตเอายางเบรกรถจักรยานยนต์ตีเข้าที่หน้าของน้อง
น้องร้องไห้แล้วก็เดินหนีหายไปแม่แจ้งความไปแล้วตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการตามขั้นตอน
แม่ก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านแม่ของเธอก็คือบ้านที่อยู่ก่อนวันเกิดเหตุได้สองวันนะคะ
ตำรวจติดต่อมาแจ้งเรื่องคดีเก่าว่าจะให้น้องสตาร์ไปชี้ตัวนะ ยังไม่ทันว่างไปชี้ตัว เกิดเหตุนี้ซะก่อน
ครั้งนี้แม่ไม่ได้ยืนยันนะว่าเป็นนายดุสิตเพราะไม่ได้เห็นกับตา แต่ให้การกับตำรวจไปว่าลักษณะที่ลูกถูกทำร้ายมันคล้ายกับเหตุการณ์ที่แล้วก็คือเหตุการณ์เมื่อยี่สิบหกมีนาคมเหตุการณ์ครั้งที่แล้วแม่เห็นกับตา ว่านายดุสิตทำคือตอนนี้แม่บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเป็นใครจริงๆไม่ได้สงสัยใครในกล้องวงจรปิดนะแม่อยากรอผลตรวจอย่างเป็นทางการผล ดี เอ็น เอ อะไรก็ว่ากันไป
แม่ก็ไม่รู้จริงๆว่าใครอุ้มลูกแม่ไปทำร้าย อยากจะฝากบอกคนที่ทำด้วยว่า อยากให้มาสารภาพอยากให้มารับผิดอะมาโกรธแค้นอะไรลูกแม่เด็กแบบตัวเล็กแค่นี้ทำไมถึงทำกับเด็กได้ลงคอแบบนี้ ถ้าสมมุติว่าแม่เป็นจริงๆนะแม่ยอมประหารชีวิต แม่จุดแม่ไม่ได้จุดธูปแต่แม่พูดที่นี่ที่บ้านบอกเจ้าที่เจ้าทาง
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ถ้าแม่ทำขอให้แม่ตายภายในสามวันเจ็ดวัน แต่ถ้าแม่ไม่ได้ทำ
ขอให้คนร้ายจับได้ภายในสามวันเจ็ดวันเหมือนกันอืมแม่อยากจะรู้ว่าใคร
มันทำไมมันต้องทำขนาดนี้มันทำเพื่ออะไรอะ
มันโหดร้ายมากครั้งที่หนึ่งคือแม่ยืนยันว่าเป็นเขา
เอาอย่างนี้ดีฝ่า แต่ครั้งที่สองนี่แม่ไม่ได้บอกว่าเป็นเขา
แต่ครั้งที่แต่ว่านักข่าวช่องนั้นน่ะไปลงรวมกันไปหมดเลย
ว่าแม่นั่นยืนยันว่าเป็นนายดูสิตไดดูสิต
น้องก็บอกว่าพาน้องเดินไปทางหลังบ้านเนี่ยค่ะหน้าตาเป็นยังไงหน้าตานี่น้องไม่ค่อย
ตอนนี้ยังไม่ค่อยพูดต้องใกล้ไปที่เรื่อย
แต่เขาจะบอกจุดว่าไปตรงนี้ตรงนี้ อืมเหมือนเขายังกลัว ค่ะ
ครั้งแรกสองเดือนค่ะเขาจะบอกว่าใครทำใครทำ
และนี่ห่างมาแค่สี่เดือนเองอะ และเราอยู่ทำไมไม่ทำกับเรา
สองหนก็ไม่ทำทำไมเราทำอะไรให้
โกรธแค้นอะไรเด็กคนนี้นักหนา
ของน้อง มองมองยังไงกับเรื่องนี้คะคิดเหมือนกันไหม คิดแต่ว่าเขาไม่เคยอยู่
ทั้งสองเหตุการณ์เพราะว่าเขาไปเรือออกเรือค่ะ คือคุณระวีการเนี่ย
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในลักษณะที่ว่าอันนี้คือแม่ตั้งข้อสังเกตนะคะ
ว่าก่อนหน้านี้เลยอะก่อนที่จะเกิดเรื่องอะ
น้องสตาร์กับพี่ชายเขานั่งเล่นกันพี่ชายของน้อง
นั่งเล่นหน้าบ้าน แล้วมีนายดูสิตเดินผ่าน ครับ อืม
แล้วเหมือนกับตัวพี่ชายของน้องสตาร์พูดมาว่าไอ้บ้าอะไรแบบนี้
คนบ้า นายดูสิตก็เลยโกรธไปว่าไปว่าเขาหรือเปล่า อืม อ๋อ
เหมือนกับเป็นความแค้นฝั่งใจหรือเปล่าอันนี้สงสัยตั้งข้อสังเกตเอาไว้เฉย
แต่แม่บอกว่าเหตุการณ์นี้แม่ก็ไม่ได้ไปปักปำนายดูสิตนะ

เพราะว่าหลักฐานภาพวงจรปิดมันก็ไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้น
อืม แม่บอกว่า ก็พยายามถามลูกนะคะว่าใครอุ้มหนูไปอะลูก
ลูกก็พูดชื่อคนคนนั้นพูดชื่อเดียวชื่อเดิมชื่อคนนี้แหละ

พาไปไหน ลูกบอกว่ามากันสองคนพาไปทางนี้ทางนี้ก็ชี้อะค่ะ
พาไปทางสะพานปูนไปทางเรือตรงทะเล
ก็แม่ไปเจอน้องตอนไปเดินออกกำลังกาย

จะมีพฤติกรรมที่ว่าถ้าโดนดุก็จะไม่กล้า
แล้วก็คือแบบจะก้มหน้าก้มตาอะไรแบบนี้
แต่สิ่งที่น้องพูดด้วยความเป็นเด็กนะคะ
ก็อาจจะพูดแบบไม่ได้ชัดทุกอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้น

แต่พูดชื่อมาพูดว่ามากันสองคน

ยายของน้องค่ะก็บอกกับนักข่าวว่า
ตัวแม่และทุกคนในครอบครัวไม่ได้กุเรื่องนะ

อยากให้ตำรวจช่วยหาคนที่ทำร้ายเด็กมาดำเนินคดีให้หน่อย

ที่แม่เห็นกับตาว่านายดูสิตเป็นคนทำร้ายลูก

แล้วเหตุการณ์นี้มาอีกอะก็อยากจะให้ตำรวจช่วยหน่อยก็แล้วกัน

ทีมข่าวก็ถามชาวบ้านใกล้ใกล้นะคะ
พยายามจะหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวแม่เด็กด้วยนะคะ
เพื่อนบ้านทุกคนยืนยันว่าแม่เด็กไม่เคยตีไม่เคยทำร้ายลูก
แล้วลูกก็ติดแม่มากไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด
คืนวันเกิดเหตุแม่เนี่ยร้องไห้แทบขาดใจ
ขอเพื่อนบ้านชาวบ้านทุกคนช่วยกันตามหาลูก
เพื่อนบ้านก็ยืนยันว่าแม่เด็กไม่ทำแน่

ถ้ารบกับชาวบ้านนี่ยังมั่งแต่ว่าถ้าว่าตีลูกไม่มี ไม่ รักรักรักลูกเออมันรักลูก มามาอยู่แน่งๆคือไม่เลย อยู่ไหนดู ไม่น่าไม่น่าไม่น่าเอามา ไม่มีเลย กับลูกนี่คือ ส้นไหมเด็กส้น
ทุบเลย แต่ว่าตอนนี้อะคือว่าข้าวที่ออกไปอะคือ คนก็มองแม่ไม่ดี อืมมามา มองผิด

มันร้องขึ้นเด็กก็อุ้มไปนะมันเดินรองตรงนี้
รถร่างคุณชาวบ้านออกมาเต็มเม็ด
คุณผู้ชมอีกทีว่าตอนนี้ตำรวจยังตามจับผู้ก่อเหตุไม่ได้
แต่ก็มีชื่อหนึ่งบุคคลที่เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยอยู่

ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยเดินทางไปที่บ้านของนายดูสิตคุณผู้ชม

ก็ไปถามไปสอบถามรถต้องสงสัยที่ปรากฏในภาพวงจรปิด
ได้รับการยืนยันว่ามันอยู่ที่บ้าน
แต่ว่ามันไม่มีรถรุ่นนี้เลยคุณผู้ชม
คืออันนี้รถต้องสงสัยก็จริง
แต่พอไปอยู่ที่บ้านแล้วมันไม่มี
ทีนี้ไปถามนะฮะญาติบอกว่าได้สอบถามดูสิตแล้ว

เพราะว่าจะได้รู้ว่าใครเป็นคนทำ
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับอันนี้ก็ยังตามจับผู้ก่อเหตุไม่ได้นะครับ
ฝากตำรวจนะคะไม่น่าจะยาก
อยากให้จับให้ได้นะคะเพราะว่าพฤติกรรม
มันเป็นภัยสังคมจริงถ้า ทำร้ายเด็กได้ขนาดนี้ อืม